คุณผู้ชมคะเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักกำนันป๊ะนะคะ
เจ้าของฉายาเจ้าพ่อเมืองชนเจ้าพ่อบุรพานายสมชายคุณปลื้มค่ะ
ได้เสียชีวิตลงเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมานะคะหลังจากเข้าพักรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งระยะที่สี่
จากไปอย่างสงบในวัยแปดสิบสองค่ะซึ่งบรรยากาศบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมิติเวช
ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
หลังนายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันป๊ออดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข
เสียชีวิตเมื่อช่วงสามนาฬิกาที่ผ่านมา โดยมีลูกชายคนโตค่ะ
นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาพร้อมภรรยา นางสุกุมลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
มีน้องญาติญาตินะคะไปเคารพศพที่โรงพยาบาล
สนทยาบอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตด้วยอาการที่ปอดอย่างที่ทราบกันมาก่อนหน้านี้
ก่อนจะเสียชีวิตคุณพ่อได้ค่อยผ่อนคลายแล้วก็หลับไปท่านไปแบบสบาย
ถือว่าท่านหมดห่วงในทุกๆเรื่อง ก่อนหน้านี้สั่งเสียให้ลูกหลานทำงานให้กับบ้านเมือง
และถือเป็นต้นแบบของลูกหลานค่ะ
สั่งให้ลูกหลานก็ทำงานให้กับให้กับบ้านให้กับเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับ
ก็ถือว่าท่านก็เป็นต้นแบบของลูก นะฮะต้นแบบของครอบครัว
แล้วก็เชื่อว่าก็ก็เป็น แบบอย่างของ ของบุคคล นะครับของบุคคลที่ ก็มีหลายๆอย่างที่เรา
ควรที่จะต้อง ศึกษานะครับแล้วก็นำไปซึ่งผมเองก็ถือว่าท่านเป็นต้นแบบของผม

สำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพกำนันป๊อที่วัดแจ้งเจริญดอนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
มีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะมีพิธีรดน้ำศพเวลาสิบห้านาฬิกา
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน
มีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เวลา สิบหก นาฬิกานะคะ
ทางเจ้าภาพบอกว่าขออนุญาตงดรับซองและพวงหลีดค่ะแต่ว่าจะมีตู้รับบริจาคจัดซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อเป็นการทำบุญร่วมกัน
ทางวัดแจ้งเจริญดอนได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะคะก็มีชาวบ้านผู้ที่เคารพนับถือไปช่วยกันทำความสะอาด
มีการนำเต็นต์ไปกางจัดตกแต่งนะคะเตรียมพร้อมที่จะมีผู้ที่ไปร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ครับ
สำหรับนายสมชายคุณปลื้มหรือว่ากำนันเปาะเคยถูกตัดสินจำคุกห้าปีสี่เดือนในคดีทุจริต
ที่ดินเขาไม้แก้วเพื่อใช้เป็นที่ฝังกลบขยะของเมืองพัทยาจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบไร่นะครับ
ซึ่งที่ดินผืนดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ โดยพบหลักฐานสำคัญเรื่องการทุจริต
คือสัญญาซื้อที่ดินปี สองห้าสามห้า โดยผู้ซื้อและผู้ขายลงชื่อยอมรับว่าที่ดินดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวน
ขณะนั้นมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจเป็นผู้ดูแลคดีนะครับ
ที่สุดแล้วก็มีคำพิพากษาตัดสินจำคุกนะครับระหว่างนั้นกำนันป๊ะได้หลบหนีการจับกลุ่มนะครับ
แล้วก็มีคดีสะเทือนขวัญจ้างวานฆ่านายประยูนสิทธิโชธหรือกำนันยูน
ผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งในเมืองชนบุรีจากปมความขัดแย้งจนนำไปสู่การจ้างวานฆ่ากำนันยูนถึงสี่ครั้งแต่ไม่สำเร็จ
กระทั่งเก้ามีนาคมสองห้าสี่หก กำนันยูนไปร่วมงานแต่งงานลูกสาวขหบดีในจังหวัดชนบุรี

มีผู้ใหญ่ในจังหวัดชนบุรีร่วมงานหลายคนนะครับ
นายสนทยาคุณปลื้มลูกชายกำนันป๊ะก็ไปนะฮะ
นั่งร่วมโต๊ะเดียวกับกำนันยูนด้วย
ในช่วงที่ถูกมือปืนบุกเข้ามารัวกระสุนใส่นะครับ

มีคำให้การของมือปืนเชื่อมโยงถึงกำนันป๊อ
กำนันป๊อถูกตัดสินจำคุกยี่สิบห้าปี
ซึ่งกำนันป๊อก็ต้องหลบหนีการจับกลุ่มอยู่หลายปี
กระทั่งสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ
ก็ไปถูกจับได้นะครับ
แล้วก็ได้รับการพักโทษเมื่อ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้า

ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องข้อแลกเปลี่ยนกับการ
ให้ลูกชายไปเป็นสมาชิกพักของพักพลังประชารัฐ
กับการให้ผู้เป็นพ่อออกไปรักษาอาการป่วย
ในช่วงบ้านปลายของชีวิตในโรงพยาบาล
แต่ก็เป็นแค่กระแสข่าวนะฮะ
สุดแล้วกำนันป๊อกก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับ

เคยนำประวัติไปทำเป็นภาพยนตร์ไทยเหนือนักเลง